เมื่อวานนี้คุณเอกเด็กวัดร้อยล้าน

คือเป็นลูกศิษย์ของหลวงพี่อุเทน
คอยรับใช้หลวงพี่อุเทนอยู่ที่วัดท่าไม้นี่แหละ
แต่เขาเรียกว่าเป็นเด็กวัดที่รวยพอสมควร
เพราะทำอสังหารินทรัพย์ก็แบบว่าเล่นหุ้นเล่นอะไรอย่างนี้
ไปขอใครแต่งงาน ไปขอนางเอกชื่อโบ
โบไหนอะโบธัญสุภา
ถูกนะฮะแล้วก็ ถูกรู้จักเขาไหม
รู้จัก เล่นเรื่องอะไร เขาเล่นเรื่องอะไร
เขาเล่นเรื่องอะไรโบธัญสุภา เขาเล่นหลายเรื่องจนฉันจำไม่ได้โอเคไหม

สะพานพระรามแปดโอ้ยฉันกำลังตอบคำถามฉันฉันฉันแยกประสาทไม่ถู
คนก็ต้องพูดอันนี้เร็ว
คือ นางอยู่กับหลวงพี่อุเทนโอเค ไหมแล้ว
แล้วก็คือเหมือนรวยอยู่แล้วอะแต่ก็คอยแบบว่าไป
เนื่องจากศรัทธาในหลวงพี่อุเทนมากก็เลยคอยดูแลหลวงพี่อุเทนตลอด

เฮ้ยกำลังตอบเรื่องเขาอยู่วัดไหนอยู่
เขาอยากจะให้พูดเรื่องข่าว
เขาก็ไปขอคือเขาคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ก็ได้วางแผนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานโบมาสองอาทิตย์
โดยนัดเพื่อนแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวเอาไว้
เรื่องรายละเอียดต่างเดี๋ยวเขาจะแจ้งให้ทราบอีกทีถ้าอยากสู่รู้นะคะ

ก่อนจะขอตัวไปล่องเรือ

ก็ไม่ใช่พ่อแม่เขาที่จะไปรู้ว่าเขาเขาเขาเขา

ไปเรือยอช เออเออเออเออเออ